แต่ก็น่าจะจำได้ไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะครับ
คดีที่ว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิต
เพราะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเดินผ่านบ้าน

ตกลงผู้ต้องหาออกมามอบตัวแล้วนะแล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้หูเพี้ยน ไม่ได้ฟังผิด
อ้างว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นจริงถูกด่าบุพการี
นี่ครับท่านผู้ชมครับ นายสุรินชูบุญทองหรือในเตี้ย อายุสี่สิบห้าปีนะครับ
เป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุใช้ปืนลูกซองยาวยิงนายเจษดาควรวิไลอายุยี่สิบเก้าปีเสียชีวิต
ยิงเขาตายคาบ้านเลยนะฮะที่บ้านตระหมู่สองตะบนปะเหลียนอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเจ็ดมีนาคมนะฮะก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
ภรรยาของผู้ตายซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับชื่อนางสุวดีบอกว่าวันเกิดเหตุ
เตี้ยวันนั้นเมานะฮะเมาแล้วเดินผ่านหน้าบ้านขณะนั้นเธอกับสามีก็กำลังทะเลาะกันอยู่
ก็มีการด่าทอกันอยู่ในบ้านนะแต่ในเตี้ยเนี่ยหูเพี้ยนหาว่าเสียงดังที่ออกมาจากบ้านเนี่ย
คือสามีเธอด่าในเตี้ย ในเตี้ยก็เลยกลับไปเอาปืน แล้วก็มาตะโกนอยู่ที่หน้าบ้าน
ให้สามีลงไปหาสามีก็ลงไปแล้วก็บอกว่าเออกลับไปเถอะไม่ได้ว่าอะไร เลยกลับไปเถอะ ค่ะ
แต่ในเตี้ยไม่เชื่อแล้วก็ใช้ปืนยิงสามีเธอจนเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไป
นี่ฮะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นนะครับเจ็ดมีนาคม ค่ะ
วันนี้ในเตี้ยออกมามอบตัวแล้วนะครับมามอบตัวกับตำรวจแล้วนะฮะ
แล้วก็สารภาพนะฮะบอกว่ายิงเขาตายจริงนะครับแต่ ไม่ได้หูเพี้ยน
โดยในเตี้ยอ้างว่า เขากับนายเจษดาผู้ตายเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านกัน
ความจริงก็สนิทกันก่อนเกิดเหตุเขาออกไปช่วยทำถนนทางเข้าหมู่บ้าน
แล้วก็ถือปืนติดตัวไปด้วยแต่ว่าปืนเนี่ยฝากไว้ที่บ้านเพื่อน
พอทำถนนเสร็จก็นั่งกินเหล้ากับเพื่อนนะกินเหล้าเสร็จก็ไปเอาปืนที่ฝากไว้
แล้วก็ถือเดินมากลับบ้าน ระหว่างทางต้องผ่านหน้าบ้านนายเจษดา ก็เลยอ้าวผ่านหน้าบ้านนายเจษดาก็เลย
แวะซะหน่อยเพราะต้องการทวงเงินนายเจษดาเนี่ยติดเงินเขาอยู่สองร้อยบาท
อันนี้ในเตี้ยผู้ต้องหาอ้างนะ ตอนนั้นเนี่ยใช่นายเจษดาอยู่ในบ้าน
แล้วทะเลาะกับเมียอยู่จริงแต่พอเขาไปทวงเงินสองร้อย
นายเจษดากลับด่าบุปการีของเขากลับมา ความจริงเขาก็หันหลังแล้วจะเดินกลับแล้ว
แต่นายเจษดายังตามมาอีกโดยถือมีดพระเดินมาหาเขาแล้วก็ยังด่าอยู่ตลอด
เขาก็เลยใช้ปืนที่ถืออยู่เนี่ยจ่อไปที่ท้องของนายเจษดา
เตี้ยอ้างว่าเพื่อป้องกันไม่ให้นายเจษดาที่ถือมีดอยู่เนี่ย
จะตรงเข้ามาทำร้ายเขา แล้วนายเจษดาแล้วในเตี้ยเนี่ยบอกว่ายังไงรู้ไหม
เตี้ยบอกว่าที่ผมถือปืนจ่อไปที่ท้องของเขาเนี่ยไม่ให้เขาเดินเข้ามาหาเนี่ย
เพราะว่าเขาถือมีดอยู่เดี๋ยวจะมาฟันผมเนี่ยอยู่ดีปืนมันลั่น
ปืนมันลั่นโดนเขาตายผมก็เลยหลบหนีไปขึ้นไปอยู่ที่ป่าเทือกเขาบรรทัศน์
แล้วก็ทิ้งปงทิ้งปืนอยู่ที่นั่นก็อยู่เนี่ยสองสามวันแล้ววันนี้ก็เลยออกมามอบตัว
อ้างปืนลั่น ปืนลั่นแต่ตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาไว้ก่อนนะครับ
แล้วก็เรื่องของการครอบครองอาวุธปืนในเตี้ยปฏิเสธไปทำแผนฮะ
บอกว่าหวาดกลัวจะถูกรุมประชาธรรม ตำรวจก็ดำเนินคดีตามกฎหมายไปเรียบร้อยแล้ว ค่ะ